วยทุกคนเห็นแซ่บแบบนี้แล้วก็นึกถึงอีกเวทีในประเทศไทยที่แซ่บสุดหยุดไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีดรามงดราม่าว่ากันไปก่อนจะไปแวะเรื่องราวดราม่าคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องชุดปลากัดเนี่ยแวะมาชมชุดสุดอลังการกันก่อนนะคะจากสาวงามทั่วโลกเลย
ปีนี้รู้กันอยู่นะคะไอ้โควิดเนี่ยยังอยู่กับเรา
แต่พ่อมดวงการขาอ่อนนวัดอิสระไกรศีลค่ะขอเดินหน้าลุยจัดการประกวดระดับนานาชาติเลย
ไม่สนใจเลยจะขาดทุนสามสิบล้านอย่างที่คนเมาส์กันไปไปเลยเอาเลย
ไม่เป็นไรเอาให้งานหน้างานปังเป็นพอค่ะแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
สาวงามจาก หกสิบสาม ประเทศทั่วโลกคุณผู้ชมค่ะโอ้โหตาลายจริงกับความสวย สวย
ขนชุดสุดสะพรึงข้ามน้ำข้ามทะเลกันมา

แบบไม่มีใครยอมใครสวยงามทุกประเทศเลย

เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังนะ มาดู กันหน่อยดีกว่านะ เพลิน เนาะ ดูแล้วก็เพลินๆเนาะ
อลังการงานสร้างไม่รู้ใครเป็นใครอันนี้แคมบูเดีย
กัมพูชาเนี่ยมาพญานาคสีแดงนะคะ

อาเจนติน่าแบบสวยเหมือนนางฟ้าวิคโตเรียซีเครต
อกจากนั้นก็ตามกันมาติดค่ะ
โคลอมเบียโกเตมาลานะคะเล่นใหญ่มาก
ชุดเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโบสถ์ชื่อดัง

ญี่ปุ่นเดี๋ยวตามมาติดนะคุณผู้ชมนะ
ญี่ปุ่นปีนี้เขามาแบบว่านี่เป็นชุดตุ๊กตา
ไม่ใช่ธรรมดาเขาแปลงร่างได้
แปลงเป็นหุ่นยนต์นี่

เขาแบบมีการ์ตูนหุ่นยนต์เยอะเนอะ

สาวลาตินก็ขนมาไม่ยั้งเหมือนกัน

ขึ้นมากับเม็กซิโกปานามาเปรูและ ยู เอส เอ

กลับมาที่ฝั่งเอเชียกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เอเชียอย่างเราไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ

วยอะเด่นมาก สวยมากนะฮะ
นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งสาวงามนะฮะ

เป็นนกอินซียักษ์ เขาบอกตัวตัว

เขาบอกว่าท็อปห้าบางทีก็อาจจะสองคนสุดท้ายจับมือแล้วนะ

สาวไทยของเราไม่เชียร์ไม่ได้

นด์ ไม่ทำให้ผิดหวังนี่
แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหล
สวมวิญญาณเป็นแม่ค้าตลาดน้ำ

หรือว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวก

โชว์ลีลาเด็ดมัดใจแฟนนางงาม

แบกนะนอกจากแบกความหวังของนางงามไทย

ดราม่าตั้งแต่ ก่อนขึ้นประกวด เออชุดนี้ไงเออ

ปลากัดเป็นฝีมือการออกแบบของดีไซเนอร์คนไทยนะ

เขาว่ากันว่าเอ๊ะมันคล้ายหรือเปล่ากับ
ปลากัดไทยที่จะส่งให้กับอาแมนด้า
หลายคนบอกว่าคล้ายเขาบอกว่าคล้าย
แล้วตกลงใครก๊อปใคร
เราก็เอาคนออกแบบมาเคลียร์กันตรงนี้

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ

ประมาณสองปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ผมก็ทำมาเรื่อยๆ

ถ้าเราเป็นคนทำงานศิลปะล่ะครับงานบน
ศิลปะบนโลกนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ

ส่วนของอีกเวทีนึงก็สวยเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็งานศิลปะไทยเนี่ยงานศิลปะต่าง
มันก็มีความคล้ายความคลึงกันบ้างนะไม่ได้ใครก๊อปปี้ใครหรอกของฝั่งเวที Miss Universe Thailand เนี่ยชื่อชุดว่าไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมั
ฉา เดี๋ยวไหว้กันบนเวทีแน่นอนนะคะกับชุดปลากัดเออ